ใครที่เปิดไฟเลี้ยวไม่เป็น ถามแบบนี้ ครับ อ่าฮะ
มาให้ผมสอนไหมอะ ผมคิดค่าสอนข้างละร้อย โอ้โห
ประชดเหมือนกันนะ บอกเดี๋ยวนี้คนไทยนะประชด
เวลาจะเลี้ยวซ้ายก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวจะเลี้ยวขวา
ก็ไม่เปิด คือมันก็รู้กันอยู่ใช่ไหม
อยู่ที่ไอ้ก้านตรงพวงมาลัยบางรุ่นอยู่ฝั่งขวา
รถยุโรปอาจจะอยู่ฝั่งซ้ายแต่ทำไมทำไมไม่ยอมเปิดไฟเลี้ยว
อยู่ดีคิดจะเลี้ยวก็คือเลี้ยวเลยมันอันตราย

ใช่ค่ะและสีฟ้าที่โพสต์เอาไว้
เขียนว่ารับจ้างสอนเปิดไฟเลี้ยวข้างละร้อย
สนใจทักแชทบริการถึงที่เน้นซอยสาม
เนี่ยค่ะแถวปลวกแดงระยองนะคุณผู้ชม
ซอยสามแถวนั้นพอโพสต์นี้แชร์ไป
คนมากดไลค์เพียบเลย คอมเมนต์เพียบจริง เพียบ
คนบอกว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะ
มันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่คนไทยลืมจริง
เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคิดจะเลี้ยวก็เลี้ยวเลย
มันเป็นเรื่องเล็กนะแต่นักข่าวเราเห็นปั๊บ

เปล่า ลงไปคุยด้วยหน่อยค่ะคุณพานุวัฒน์ครับ
คุณพานุวัฒน์เนี่ยอายุสามสิบหกปีก็ถามคุณพานุวัฒน์
เกิดอะไรขึ้นทำไมมาสอนเปิดไฟเลี้ยวข้างละร้อย

ใช่แล้วคิดดูสิเวลาผมขับมาทำงานเนี่ย
ที่นิคมเหมราชปลวกแดงเนี่ยผมเจอบ่อยเหลือเกิน

ผมก็เลยเหมือนกับแบบใจนึงก็โมโห
แต่ก็กะติดตลกหน่อยเลยโพสต์แบบนี้
จริงแล้วผมไม่ได้รับสอนหรอก
แต่อยากให้ทุกคนอย่าลืมว่าการเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย
มันช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ ครับ
บางทีอยากเลี้ยวก็เลี้ยวเลย
ไม่ไม่ได้คิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุกับคนข้างหลังด้วยครับผมก็เลย
ก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า
แล้วเป็นไงปรากฏว่าโพสต์ไปแล้ว ใช่ครับ

มาเยอะเลยครับ ตกใจเหมือนกันครับว่าว่าจะมีคนคิดเหมือนเรา
ว่า มีคนคิดเหมือนสิ บางคนบอกว่าใช่เลยอะ
คุณพานุวัฒน์มีแบบไม่เปิดไฟเลี้ยวรถรถรถเอาอีกเอาอีก

คนเข้าไปคอมเมนต์บอกเออเรื่องง่ายที่คนไทยก็ไม่ทำ

จะเลี้ยวแล้วอยู่ดีหักพวงมาลัยเลย

สอนฟังเสียงแตร

ฟังเสียงไปเลยแต่แป๊นแล้วรู้สึกว่าโมโหไหม

โอเคมันเป็นเสียงธรรมดาเสียงเตือนธรรมดา
นี่คุณผู้ชมต้องไปเรียนกับเขานะ
วิธีการฟังทำยังไงจะสงบจิตสงบใจให้แบบใจเย็น
จะมีเทคนิคมีวิธีการบอกอยู่
ปีนไปเถอะ ในใจปีนไปเลย